พาไปหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่กันบ้าง

ที่โคราชเมืองโคราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ไปพบแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ซึ่งไปพบว่าที่หน้าผาแห่งหนึ่ง

บนผาหินทรายที่วัดเขาทรัพย์พงโพธิ
สวยงามมาก ใช่ค่ะเป็นการ
ตัวอยู่ตรงผาหินนะ
ใช่ค่ะเป็นการค้นพบเลยนะคะ
สำหรับพระพุทธรูปปางมารวิชัยชื่อว่าพุทธมุนี
ขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง หก เมตร
และพระพุทธรูปปรางสายญาตินะคะชื่อว่าพระเชษไตรภพมุนี
มีขนาดความกว้างของฐาน สิบหก เมตร สูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ซึ่งทั้งสององค์เป็นงานประติมากรรมนุนต่ำ
ที่ช่างได้แกะสลักไว้อย่างสวยงามนะคะบนหน้าผาแดง
ภายในเขตวัดเขาทรัพย์พงโพธิค่ะ
พระอธิการประเทืองธรรมปาโลเจ้าอาวาสวัดเขาทรัพย์พงโพธิ
เปิดเผยว่าวัดนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ
ด้วยความที่ชื่นชอบงานศิลปะ
แล้วก็ต้องการให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาท่องเที่ยวภายในวัด
จึงสร้างสิ่งแปลกใหม่เพื่อดึงดูด
โดยเห็นว่าวัดนี่อยู่ติดกับเขาทรัพย์พงโพธิ
มีหน้าผาแดงชื่อผาแดงนะคะ
จึงให้ช่างไปแกะสลักหน้าผาหินทรายไว้

ไว้ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เดินทางมาชมแล้วก็กราบไหว้
หากนักท่องเที่ยวเดินไปบนยอดสุดของผาแดง

สามารถมองเห็นพื้นที่อำเภอเสริงสางได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
ที่วัดแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ในตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอเสริงสางอยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานี่
ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เป็นวัดป่านะคะ

ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักสำหรับคนทั่วไปค่ะ
โอ้สวยนะแล้วก็แกะใหญ่มากนะครับ
มีทั้งปางสมาธิแล้วก็ปางสายญาติด้วย
ใช่แล้วก็รวมทั้งมีจุดชมวิวด้วยภายในวัดนี้นะคะ